จากพี่อ้ำพัชราภาค่ะมาดูต่อกันที่เรื่องสวยงามกันหน่อย
วงการขาอ่อนเปิดเวทีแล้วมาพร้อมกับข่าวลือด้วย
บอกว่านางเอกซุปตาตัวแม่วงการบ้านเรานี่นะ
คุณชมพู่อรยาจะมานั่งแท่นเป็นหนึ่งในกรรมการค่ะ
นี่เวทีใหญ่ระดับประเทศระดับโลกกันไปเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการประกาศรับสมัครสาวงามอย่างเป็นทางการไปแล้ว
ล่าสุดนี่แหละค่ะบอกเลยว่าความฮือฮาตามมาติดเลยข่าวลือมันมา
มีการแชร์กันในโลกออนไลน์บอกว่าปีนี้ได้ซุปตาสาวสายแฟร์คุณแม่ลูกแฝดค่ะ
มีดีกรีความปั๊วระดับยันแม่นี่
คุณชมพู่อารยามานั่งแท่นเป็นหนึ่งในคณะกรรมการด้วย

ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเอาจริงไม่ใช่เรื่องแปลกนะ
แต่มาคราวนี้แฟนตื่นเต้นอีกครั้งค่ะ
ตั้งตารอดูลุคเลยว่าโอ้โหถ้าแม่มาเป็นกรรมการเดี๋ยวจะสวยสับขนาดไหน
แต่คุณผู้ชมค่ะงานนี้พูดก็พูดไม่ไหวนะคะ
มีแฟนนางงามบางส่วนก็มาคอมเมนต์แซะโยงไปถึงกระแสดราม่าก่อนหน้านี้ด้วยเหมือนกันของแม่ชม
เราก็ไม่อยากจะพูดให้เยอะเรื่องไปไปหาอ่านกันเอาเองนะ
ก็ทำให้โดนจับตาถึงความเหมาะสมหรือเปล่ากับการนั่งแท่นในคณะกรรมการในครั้งนี้นั่นเองแต่เอาจริงนะ
เท่าที่ดูเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาเป็นกรรมการก็ไม่แปลก
เพราะว่าคุณชมพู่เขาเป็นแบรนดแอมก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับการประกวดนั่นเองนะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดทีมงานเราเก่งมากคุณผู้ชมโทรกริ้งไปเลย
โทรกริ้งไปหาทีมงานเขาเหมือนกันว่าตกลงแม่ชมเนี่ยมาเป็นคณะกรรมการไหม

เขาเยอะเหมือนกันถ้าได้เป็นหนึ่งในกรรมการก็ดีนะ ไม่แต่เมื่อสักครู่ที่พูด
เลยไปที่พูดผิดนะคะถ้าแม่อ้ำแม่ชมมาเป็นกรรมการก็ปังเลยนะ